ดูเหตุยิงกันตายที่จังหวัดน้องคายกันหน่อยนะครับ

คือเป็นทั้งกำนันแล้วก็เป็นเจ้าของร้านขายของชำ

จู่มีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะคือเหมือนมาซื้อของ
แล้วสักพักหนึ่งเดินตามเข้าไปแล้วไปใช้ปืนเนี่ย
จ่อยิงจนกระทั่งเธอเสียชีวิตนะคะ
ปมการสังหารตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อน

แต่ประเด็นตั้งไว้สองประเด็นหลักเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง

หลังจากที่เกิดเหตุแล้วตำรวจสพสังคมจังหวัดน้องคาย
ก็ไปตรวจสอบเป็นบ้านพักแล้วก็เปิดเป็นร้านขายของชำ
แล้วก็เป็นที่ว่าการทำการตำบลของตำบลผาตั้งด้วย
คือเป็นที่ทำงานของกำนันหญิงนะคะ
ในพื้นที่บ้านดงต้อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเช้า
ตอนที่ตำรวจไปถึงไปพบศพกำนันตำบลผาตั้
ชื่อว่ากำนันกันนิกาวงศิริอายุห้าสิบเอ็ดปี

สภาพศพคือถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร

ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

สูงสักประมาณ๑๗๐เซนติเมตร
เสื้อสีดำหมวกกันน็อกสีฟ้าแบบนี้

แล้วก็เข้าไปทำทีว่าจะไปซื้อสินค้า

แกจะไปหยิบของให้คือเข้าไปในหลังครัว

แล้วใช้อาวุธปืนจ่อยิงที่หัว
ของกำนันกันนิกาสองนัด
กระทั่งกำนันล้มลงและเสียชีวิต

หลบหนีไปทางบ้านลาดหอคำ
อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ทีนี้ก็พยายามเสาะหาว่าเอ๊ะ

ปมการสังหารสองประเด็นหลัก

วงศิริอายุห้าสิบสามปีท่านนี้ค่ะ

พาหลานสาวไปบ้านญาติอยู่ท้ายหมู่บ้าน

คาดว่าอันนี้เป็นปมแรกนะ
สามีบอกว่าปมการสังหารเนี่ย

การที่กำนันหรือว่าผู้ตาย

อันนี้ปมที่หนึ่งคนที่

ส่วนปมที่สองค่ะเราไปถามผู้นำชุมชน
ในพื้นที่บอกว่าจริงแล้วเนี่ยผู้ตายเนี่ย

ปมการสังหารนี่ประเด็นที่สอง

น่าจะมาจากข้อพิพาทกับเจ้าของที่ดิน

เจรจาขอให้เปิดทาง

สามารถใช้ที่ดินในการสัญจรได้

สาะหาเรื่องของปมการสังหาร
แล้วก็ไปไล่ล่าตัวคนที่
ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ